อันนี้เรื่องของโจรขโมย มาดูเรื่องกันเรื่องของแม่กับลูก ค่ะ
อันนี้บอกก่อนเป็นแม่กับลูกแท้กันนะ
คือเธอเนี่ยบอกว่าเธออาศัยอยู่กับพ่อมาตั้งแต่เล็ก

มักจะเหมือนมีอารมณ์รุนแรงจริงเคยตีเคยทำร้ายพ่อเธอมาก่อนด้วย
สุดท้ายเนี่ยเธอบอกว่าเธอมามีห้องเช่ามีบ้านเช่าอยู่แล้ววันหนึ่งเนี่ยโตมาแล้วไง
แม่ก็เลยบอกว่ามาขออาศัยอยู่ด้วยแต่แม่เอาแฟนใหม่มาด้วย
แล้วกลายเป็นว่ามาทะเลาะอะไรกันต่ออะไรเสียงดัง

แล้วคุณรู้ไหมว่าปกติเราอ่านข่าวเราจะเจอเคสลูกทำร้ายแม่
แต่อันนี้แม่พยายามจะทำร้ายลูกแล้วในขณะที่เธอบอกว่าเธอตั้งท้องอยู่ด้วย
แม่บอกเดี๋ยวเตะให้แท้งเลยค่ะ

แม่ บอกให้ไป
เปิดไง บอกให้เปิด
เปิดไหม

แล้วใครเขาจะเปิดนะแม่จะทำร้ายอะ

ใครจะเปิดล่ะเป็นฉันฉันก็ไม่เปิดเหมือนกัน
เนี่ยคุณคิดดูนะอย่างที่ที่ฉันบอก

แม่คืออยู่ข้างนอกและไอ้เสียงตึ้งตึ้งตึ้ง
ทุบประตูอันนั้นแม่พยายามจะทุบประตูและพยายามจะเข้ามาในห้อง
แล้วลูกบอกว่าจะเปิดได้ยังไงอะแม่ก็แม่จะเข้ามาทำร้ายอะ ค่ะ
แล้วเธอเองเธอก็เคยโดนแม่ผลักเคยโดนแม่ทำร้ายแล้วด้วย
คุณคิดดูนะอันนี้มันเลยเกิดแฮชแท็กอะไรรู้ไหม

หลายคนพูดเรื่องนี้พอเห็นคนเห็นคลิปนี้นะคะ
แล้วลักษณะเนี่ยคือแม่พยายามทุบประตูดังสนั่น
ตะโกนด่าโวยวายอยู่แบบนั้นแหละค่ะ
เธอก็อย่างที่ดิฉันเล่าให้คุณผู้ชมกับคุณเชอรี่คุณก๊อฟฟังเลย

อย่างที่บอกเธอบอกเธอเลิกกันเนี่ยคือเธอเนี่ยพ่อกับแม่เลิกกัน
อยู่กันมาแบบเหมือนกับว่าอยู่กับพ่อกันมาตลอดจนกระทั่งโตเป็นสาวนะคะ
อาศัยอยู่ห้องเช่ากลายเป็นพอมาซื้อห้องเอื้ออาทรอยู่สองคนกับพ่อ
แม่มาขออยู่ด้วยก็ไม่เป็นไรก็สงสารถึงแม่จะไม่เคยเลี้ยงมาแต่ก็ให้มาแต่กลายเป็นแม่เอาแฟนใหม่เข้ามาด้วย
หลังจากนั้นแม่กับแฟนใหม่ชอบทะเลาะกันเสียงดังเธอก็เลยบอกแม่แม่ย้ายไปอยู่ที่อื่นได้ไหม
แม่เลยไปเช่าตึกข้างๆเธออยู่แต่เธอบอกว่าเป็นไปได้ที่แม่พยายามจะบุกเข้ามาเนี่ยเหมือนจะมาเอาของ
เพราะตอนที่ย้ายไปอยู่ตึกข้างๆไม่ได้ขนพวกตู้เสื้อผ้าตู้เย็นที่นอนไปแต่ประเด็นเธอบอกว่ามันไม่ใช่แค่นั้น
บางวันวันดีคืนดีมาทุบประตูแบบนี้ไม่พอเอารองเท้ามาวางเต็มพื้นทางเดินหน้าห้องและยังเอารองเท้าไปแปะตามฝาผนังอันนี้ภาพ
โอ้โห เฮ้ยคุณเรางงอะ เราไม่รู้ว่าเขาทำทำไมเนอะ
เอารองเท้ามาแปะตรงหน้าประตูห้องและฝาผนัง คุณแม่มีเวลาว่างพอสมควร หรือว่าคุณแม่เขาเขาไม่สบายหรือเปล่า
คือเราก็แอบคิดอย่างนั้นเหมือนกันนะว่าเขาไม่สบายไหม
แต่ลูกบอกว่าเอาจริงเมื่อก่อนตอนที่แม่อยู่กับพ่อ
แม่เคยถึงขั้นเอามีดฟันพ่อนิ้วขาดแล้ว
โอ้โห แล้วเขาอยู่กันไม่ได้นะสุดท้ายเขาเลิกกันแล้วตัวเธอเองต้องมาประสบพบเจอเรื่องแบบนี้
เพราะคิดว่าตอนแรกมาจากที่สงสารแม่แท้จะให้แม่มาอยู่ด้วย
แล้วแม่เคยเข้ามาขโมยโทรศัพท์เธอด้วยเธอ
เธอบอกรู้สึกแย่ที่สุดคือแม่เธอเนี่ยผลักเธอเหมือนให้เธอเจ็บอะ
ทั้งที่เธอบอกแม่ว่านี่เธอท้องอยู่นะแต่แม่ดันพูดประโยคว่าเดี๋ยวกูจะเตะให้แท้งเลย

คุณแม่ท่านอาจจะมีอาการบางอย่างที่ควบคุมไม่ได้เนอะ อันตรายอันตราย ค่ะ